ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ คนในวง่ การบันเทิงเขาก็เดินสายไปสวัสดีปีใหม่ ใช
บันเทิงไทยรัฐของเราก็มีคนมาสวัสดีปีใหม่กันเยอะแยะเลยรวมไปถึงนี่เลยค่ะ
ใบเตยอาสยามก็มาฟลุ๊กจิระก็มารวมไปถึงมังกรปภาวินก็มา
เขาก็หอบกระเช้ามาสวัสดีปีใหม่มาอวยพรปีใหม่กันนี่แหละค่ะ
แล้วก็อัปเดตล่าสุดข่าวดีข่าวลุ้นที่เราจะได้ลุ้นกันก็คือ
เป็นข่าวดีของนี่คู่นี้คู่หวานที่เพิ่งแต่งงานไป
ใบเตยกับดีเจแมนเขาพากันไปเที่ยวลอนดอนอยู่ตอนนี้นะคะคุณค่ะ
แต่ว่าพี่แมนเนี่ยก็ไม่วายโพสต์รูปของใบเตยพร้อมกับแคปชั่นนี่นี่อ่านดู
ของขวัญมาแล้วอ้าวเท่านั้นแหละเพื่อนพ้องก็เข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบเลยนะคะ
ก็เข้าใจกันไปว่าอะไรของขวัญที่ว่าน่ะเอ๊ะเป็นเบบีหรือเปล่า
ได้ลูกแล้วหรือเปล่าท้องแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เห็นไหม
คอนเกตูเลชั่นกันเยอะแยะมากมายรู้เลยค่ะ
เอาล่ะคุณค่ะบันเทิงไทยรัฐของเรารีบยกสายตรงถึงผู้จัดการส่วนตัวของใบเตยเลย
ได้ความว่าอ้าวผู้จัดการบอกว่ายังไม่ทราบเรื่อง
แต่ตอนนี้ใบเตยกับพี่แมนอยู่ที่ลอนดอนถูกไหม
แล้วก็จะบินกลับมาไทยวันที่สิบหกมกราคม
แล้วเดี๋ยวจะมีอีเวนต์หลังจากนั้นยังไงซะ
รอฟังคำตอบจากปากของเจ้าตัวเองจะดีที่สุด

แต่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาก็คือสิบหกมกราคม

โพสต์ให้พอลุ้นว่าอุ๊ยข่าวดีที่ว่าของขวัญอะไรอย่างนี้คืออะไร
เดี๋ยวรอฟังคอนเฟิร์มว่าตกลงใช่เรื่องที่มีเบบีหรือเปล่า

หลังสิบหกเพราะว่าเราเพิ่งเจอใบเตยไปงานเลี้ยงผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

กินเยอะหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ